คราวนี้เรามาดูเรื่องของความพร้อมนะครับในศึกอาเซียนคลับกันบ้าง
เราแข่งขันกันนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ครับ
จะเจอกับทางสิงคโปร์เป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าทีมไทยจะมีการพักผู้เล่นหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าก็มีนักเตะที่ติดใบเหลืองสะสมอยู่แล้วถ้าเกิดว่าโดนเพิ่มเนี่ย
จะติดโทษแบนในรอบรองชนะเลิศถึงสามคนด้วยกันนะครับ
โดยสาพันธ์ฟุตบอลของอาเซียนมีการจัดงานแถลงข่าวก่อนเกมขึ้นมานะครับ
ส่วนวิรเทพป้อมพันธ์กองกลางทีมชาติไทยก็บอกว่าการซ้อมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
มีเป้าหมายชัดเจนคือไม่ว่าเจอใครต้องชนะ
ส่วนเพื่อร่วมทีมไม่ว่าใครจะลงสนามเกมกับสิงคโปร์
เป้าหมายก็คือชัยชนะแล้วก็โอกาสลงสนามของเขาถ้าเกิดได้นะครับ
จะทำให้เต็มที่แล้วก็อยากจะช่วยทีมเก็บสามแต้มด้วยครับ
มีเป้าหมายของเราอยู่แล้วก็คือแน่นอนก็คือเจอใครเราก็
เป้าหมายของเราก็คือชนะทุกทุกแมตช์ไม่ว่าใครจะลงไปเล่นครับ
แล้วก็แมทพรุ่งนี้ที่จะเจอสิงคโปร์ก็แน่นอนครับก็คือ
เป้าหมายก็คือเราต้องได้รับชัยชนะครับ
ถ้าได้รับโอกาสในการลงสนามก็ตั้งเป้าไว้ อย่างที่ทุกคนเป้าหมายไว้ก็คือ
ของทีมก็คือได้รับชัยชนะแล้วก็ตัวเองก็จะแสดงให้เต็มที่
เพราะว่าอาจจะเป็นแมทแรกของทีมชาติด้วยที่ได้ลงเล่นนะครับ

เกมที่ผ่านมานะครับชนะถึงสิบเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับ
อาจจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนนักเตะเยอะพอสมควรนะครับต้องพักตัวหลักเอาไว้
เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ
ถึงแม้จะได้พักเยอะหน่อยแต่ว่าเสี่ยงเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วย
สำหรับบางคน ระบบการเล่นอาจจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
ประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนิน ส่วนสี่กองหลังครับ
ทริสตองโดเอเลสดอเลาะปวีตันทะเตมีแล้วก็สุริยาสิงห์มุ้ย
ส่วนตรงกลางครับวิรเทพป้อมพันธ์กับธิริพันธ์พ่วงจันทร์
แล้วก็ตัวลุกด้านบนนะครับศิวากรเตียตระกูลวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
แล้วก็สุปโชคสารชาติส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ย
เป็นหน้าที่ของสุภชัยใจเด็ดนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันดูนะครับ
ว่าจะเป็นอย่างที่เราคาดการณ์หรือเปล่านะครับเพราะว่าตำแหน่งอย่างสหรัฐ
แม้แต่ชนะทิพย์ที่ติดใบเหลืองสะสมเนี่ยก็ไม่ควรเสี่ยงที่จะลงเล่นในเกมนี้นะครับ
ส่วนวรชิตเนี่ยติดเหลืองอยู่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบเซฟตัวเอง
หรือว่าอาจจะพลาดโดนเหลืองยังมีตัวแทนทั้งชนะทิพย์ที่เตรียมจะเล่นอยู่แล้ว
ในรอบรองแล้วก็ปกเก้าอนันต์นะครับ
อีกหนึ่งเรื่องต้องพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของความพร้อมในการแข่งขัน
วันนี้นะครับเราก็อยากจะมีสถิติมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับไทยกับทางสิงคโปร์
เป็นเกมที่ไม่ได้ง่ายสำหรับทีมไทยนะครับในการเจอกับสิงคโปร์ไม่ต่างจากฟิลิปปินส์นะครับ
เอาตรงเนี่ยสถิติการเจอกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
มันก็มีเกมที่ดีแล้วก็อาจจะเป็นเกมที่แย่สำหรับเราเพราะเราก็แพ้สิงคโปร์ในเกมนัดสำคัญมาแล้ว
เหมือนกันหรือแม้แต่ในเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับของศึกอาเซียนคลับเนี่ยที่เราคิดว่าเราเหนือกว่า
สุดท้ายเนี่ยเราก็พลาดในการที่จะต้องไปเยือนเขาก่อนในเกมเย่าเยือนแล้วกลับมาในบ้านเนี่ย
เราไม่สามารถเก็บผลในการขันตามต้องการได้นะครับแต่ว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปหน่อย
ที่ว่าครั้งนี้เราเจอกับเขาในรอบแรกนะครับเล่นเสมอได้ก็จริงนะครับ
แต่ว่าสถิติที่ออกมาเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวเลขที่ เราเจอกันกับเขาเนี่ย
ยังไงเราก็ดูเหนือกว่าในเรื่องของผลการแข่งขันโดยรวมนะครับ
แต่ในช่วงหลังเนี่ยสิงคโปร์มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการสร้างทีมใช้โค้ชญี่ปุ่นเข้ามา
แล้วก็ไม่ได้ใช้นักเตะโอนสัญชาติมากมายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ
ดาวรุ่งที่น่าจับตามองก็คงเล็งไปที่ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ
ก็ลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วหกเกม
ขณะที่อีกหนึ่งคนสำคัญนะครับของทางสิงคโปร์ก็คือ
แล้วก็ผลงานก่อนอันนี้ทำไปแล้วสองประตูนะครับในโทรนาเมนต์นี้
ในเกมที่เอาชนะทางพม่าแล้วก็เป็นเกมสำคัญนะครับ
ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะประเดิมสนามโดยการเก็บสามแต้มไปก่อน
แต่ว่าหลังจากนี้นะครับติดตามมาให้ดีนะครับว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรนะครับ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องรอบขอบสนามนะครับ